อะ ยังมีเหตุที่จังหวัดกระบี่ใช่
ใช่ค่ะส่วนที่กระบี่นี่มีโจรแสบนะคะขโมยนกกรงหัวจุกของผู้คุมเรือนจำ
แต่ภาพกล้องวงจรปิดจับไว้ได้ทั้งหมดดูภาพกล้องวงจรปิดค่ะ
นี่คือภาพของคนร้ายนะคะขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาก่อน
พอเลยไปแล้วลักษณะเห็นกรงเห็นกรงแล้วก็เลยกลับมากลับมาแล้วเนี่ยค่ะ
นะคะ ชื่อว่าบังกะโลเคียงภูค่ะ อยู่ที่ตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองกระบี่นะคะ คนร้ายก็ขี่มาปุ๊บปลดไปทั้งกรงเลยค่ะ แล้วก็เนี่ยแหละค่ะหลบหนีไปหน้าตาเฉยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบโมงของเมื่อวานนี้เองนะคะในเหวียนโพธิสารเจ้าของบังกะโลบอกว่า
ช่วงเกิดเหตุผู้คุมเรือนจำกระบี่ซึ่งเป็นลูกชายเนี่ย
เดินทางไปทำงานไม่ได้อยู่ที่บ้านแหละส่วนตัวเองก็เดินทางไปในเมือง
เบิกเงินมาจ่ายเงินให้กับคนงานในบังกะโลคนร้ายน่าจะอาศัยช่วงนี้นะคะ
ที่คนงานเนี่ยนอกจากบางส่วนไม่อยู่แล้ว
ส่วนของคนงานเข้าไปทำงานอยู่ด้านหลังไม่มีคนอยู่ตรงนั้นเลย
เข้ามาขโมยนกไปนกตัวนี้นะคะที่อยู่ในกรงมันอยู่ตัวเดียวนะคะ
หนึ่งตัวมูลค่าห้าพันบาท หลังจากนั้นขี่รถจักรยานยนต์หายไปเลย
แต่เจ้าของบังกะโลเขาบอกว่าลักษณะคนร้ายน่าจะมีการเดินมาดูลาดเหล่า
สองถึงสาม ครั้งแล้วแล้วค่อยขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาแล้วก่อเหตุนะคะ
พอถามถึงหน้าตาของคนร้ายหรือว่ารักษณะภายนอกเบื้องต้นเนี่ย
เจ้าของบังกะโลบอกว่าไม่ค่อยคุ้นนะไม่น่าจะเป็นคนในพื้นที่
หลังเกิดเหตุผู้คุมเรือนจำเจ้าของนกกรงหัวจุกเข้าไปแจ้งความไว้แล้วนะคะ
จนนำไปสู่การจับกลุ่มแต่ว่าสวมหมวกกันน็อกด้วยนะคะ
ก็อาจจะยากนิดนึงแต่ถ้าใครดูลักษณะภายนอก
นะคะลักษณะร่างกายลักษณะเสื้อผ้า
ลักษณะรถจักรยานยนต์นะแจ้งเข้าไปได้ค่ะ